เออพักความร้อนบ้านนั้นมาดูของดีบ้านนี้ดีกว่าค่ะ
ป้องนวัดค่ะกับแฟชั่นเซ็ตล่าสุด
สาวขยี้ตากันหลุดโฟกัส
แทนที่จะมองกล้ามล่ำแต่กลับไปที่อะไรตรงนั้น

พี่ป้องรอบนี้ถามหน่อยโดนแซวแบบนี้เขินไหมพี่

อย่างน้อยเขาก็แบบไม่ได้ด่าเราว่าแบบเอออ้วนทุเลศอะไรอย่างนี้
ก็ไปสายนั้นก็ได้ครับ
ก็ดีเป็นแนวแบบว่าหยอกขำ
ไม่ได้แบบว่าคุกคามหื่นกามอะไรไม่มีครับ
ก็น่ารักหมด ต้องระวังหรือโฟกัสทั้งไม่ใช่คนนี้ข้างล่างไหมคะ

ถ้าเล็กเราก็ไม่ต้องไปลง การถ้ามุม